กันที่สาวสวยอีกหนึ่งคนกันบ้างดีกว่าค่ะ
จันจิจันจิราหรือว่าสาวจันจิไกอา
หรือว่าเรียกง่ายจันจิแฟนมาริโอนั่นเอง

สุดเขาเพิ่งผ่านพ้นวันเกิดไป ยี่สิบหก ขวบพอดีเลยจ้า

ไม่อยากใช้คำว่า ยี่สิบหก ปีมันรู้สึกแก่ไง นะฮะ เออ
จันจิเนี่ยบอกเลยว่าไปทำบุญกับคุณพ่อ
เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ
แล้วก็จะเตรียมไปทำบุญครั้งใหญ่อีกครั้งด้วย
ชวนเพื่อนไปด้วยไปที่บางปะกงค่ะ
ส่วนของขวัญวันเกิดปีนี้ที่หาให้กับตัวเอง
นักร้องสาวบอกว่าไม่ได้จัดหาเป็นสิ่งของนะคะ
แต่สัญญากับตัวเองว่าจะดูแลตัวเองให้ดียิ่งขึ้น
ในเรื่องของหุ่นแล้วก็เรื่องสุขภาพ

ซื้อกล้องถ่ายรูปให้เอาไว้บันทึกความทรงจำนั่นเองค่ะ
ของขวัญให้ตัวเองเหรอคะไม่มีเลย

ก็ดูแลตัวเองอย่างนี้ไปเรื่อยดีกว่า คนพิเศษให้บ้างไหม

แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซื้อสักทีอะไร

ก็เลยแบบว่าถือโอกาสว่าให้ละกัน

ไม่เคยได้ทำกับสถานที่อย่างนี้ค่ะ